เฮ้ยถ้าทำบุญร่วมกันแล้วก็รีบไปเลยงานบุญงานบวช
แล้วถ้าสาวอย่างคุณสองคนไปเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคืออะไร

รำหน้านาคเผื่อว่าจะได้เป็นนางคว้า

นางอะไรนะ นางขวัญ

เออนางฟ้านางสวรรค์รออยู่ไปดูเลยฮะ

นางฟ้านางสวรรค์บนสวงสวรรค์เขาเต้นกันแบบนี้จริง
อันนี้ก็เป็นความสนุกสนานไงงานรื่นเริงบันเทิงใจ

ยกให้เป็นธิดาหน้านาคเลยใช่ไหม

คนอื่นออกไปหมดเลยเนี่ย

คุณผู้ชมครับคือลีลาการรำหน้านาคเนี่ยมันมีเรื่องเล่านะ
มีความเชื่อคือการรำหน้านาคแห่นาคเนี่ยเป็นขบวนแบบนี้
จะได้กลายเป็นนางฟ้านางสวรรค์อันนี้ผมไม่รู้นะ
แต่เขาเล่ากันมาแบบนี้แต่อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นกุศโลบายของคนโบราณที่สืบทอดกันมานะ
คือเขาบอกว่าการจัดงานรื่นเริงภายในงานบวชแบบนี้
มันถือว่าเป็นตัวแทนแต่ฟังดีนะเขาว่าแบบนี้
เป็นตัวแทนของมารกิเลสตัญหาทางโลก
ที่จะให้ผู้ที่บวชเนี่ยนะฮะคือผู้ที่เป็นนาคเนี่ย
ได้เตรียมเข้าสู่ร่มกาสวพักษ์ได้พินิษฐ์พิจารณา
ละวางปล่อยวางหักห้ามหักใจหักกิเลสตันหา
สงบนิ่งก่อนที่จะบวชเป็นพระจริง

คือเห็นเขาสนุกก็ ยงไปสนุกกับเขา ให้สงบจิต่ สงบใจทำสมาธิ อะไรต่างๆเหล่านี้ ใช
เป็นนาคไม่ใช่อยู่ลงโดดไปเต้นกับเขาอันนี้ไม่ได้
ก็คือเหมือนฝึกจิตฝึกใจทำสมาธินี่แหละค่ะ
ก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ